คุณผู้ชมมาดูการวิเคราะห์ของคนนี้นิดนึง
ที่แหมมิ้วเชื่อว่าวันนี้แกอาจจะต้องออกมาบอกว่าเห็นไหมล่ะ

แกบอกไว้ว่ายังไง แกก็ชอบบอกเป็นฉากทัศน์หนึ่งสองสามอย่างนี้

มิ้วเลยเดาว่าเดาว่ามาถึงวันนี้แกคงบอกว่าเห็นไหมล่ะ
คุณชูวิทย์เคยบอกว่าผมเคยบอกว่าประธานสภาเนี่ยก้าวไกลไม่ได้หรอก
คุณพิธาก็ไม่ได้เป็นนายกตอนนั้นคนบอกอุ้ยปั่นอุ้ยแซะ
แต่แกก็อย่างที่บอกไงวิเคราะห์ถูกหลายฉากทัศน์เหมือนกัน
แล้วล่าสุดคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะ
เกมโหดการเมือง อย่าไปคิดว่าจะได้คะแนนโหวตจากสวจนถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก หรือไม่
เอาแค่ให้นายพิธาได้โหวตในรอบสองยังไม่มีโอกาส
ซ้ำรอยนายธนทรที่ศาลรัฐธรรมนูลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส
จากจะเสนอชื่อนายพิธารอบสองกลายเป็นการอำลากลางสภา
ขั้นต่อไปพุ่งไปที่การยุบพักก้าวไกล
ยุบพักเลยเหรอ คุณผู้ชม คุณชูวิทย์เขาเขามองไว้แบบนี้นะ
อันนี้คุณชูวิทย์นะ เขามีคดีอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องล้มล้างการปกครอง
นี่แต่คุณชูวิทย์เขาคาดว่ามันจะไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วก็บอกอีกว่า
วันนี้เป็นบรรทัศน์ว่าชื่อนายกเสนอโหวตซ้ำรอบสองไม่ได้
หากเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาก็ต้องมั่นใจว่าผ่านสวในครั้งเดียว
จึงถึงเวลาที่ก้าวไกลถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะถ้ามีชื่อก้าวไกลในพักร่วมรัฐบาลแม้เสนอชื่อนายกเพื่อไทยไป
ก็ไม่ผ่านสวจะมีข้ออ้างในการไม่โหวตให้
แม้ก้าวไกลได้คะแนนอันดับหนึ่งแต่กลับไม่ได้ตำแหน่งประธานสภา
นายกและตั้งรัฐบาลจากกลเกมการเมืองอย่างเฮี้ยม
คะแนนประชาชนมาหลังสุด ตอนนี้บอลเข้าเท้าเพื่อไทย
ถ้าเดินไม่ดีมีโอกาสพลาดจึงต้องกลืนน้ำลายตัวเอง
เอาพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ
ภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาล อันนี้คุณชูวิทย์คาดไปแบบนี้
อันนี้มาทุกลุงเลยเนี่ย นั่นน่ะสิฟังเสียงคุณชูวิทย์นิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
พรรคเพื่อไทยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ในการพลิกขั้ว
เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามีก้าวไกลไม่มีสว
ดังนั้นพิธาไม่ได้เป็นนายกนั้นไม่เพียงพอ จะต้องเอาก้าวไกลออกจากสมการรัฐบาลด้วย
พรรคเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผลักพรรคก้าวไกล ไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะไม่อย่างนั้นสวบอกแล้วว่าถ้ามีก้าวไกลไม่มีสว
ดังนั้นพิธาไม่ได้เป็นนายกไม่เพียงพอ
ต้องเอาพักเก้าไกลออกจากสมการ

การไม่ผ่านก็หมายความว่าการโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน

สมมุติว่าคุณเอาเศรษฐามาเป็นแคนดิเดตนายก
แล้วโหวตครั้งแรกแล้วมีเก้าไกลด้วยแล้วไม่ผ่าน
เอาเศรษฐามาโหวตอีกทีไม่ได้แล้วนะ
คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าที่มีหลายฝ่ายออกมาบอกว่า
เก้าไกลก็เสียสละไปเป็นฝ่ายค้านเถอะ
คุณชูวิทย์บอกว่าการเมืองใครมันจะไปเสียสละ
มีแต่มือใครยาวสาวได้สาวเอา
บอกอีกทีที่พูดครั้งนี้ไม่แม่นเหมือนโหน
เพียงแต่รู้ทันจุดของนักการเมืองและอำนาจเก่าค่ะ
แต่คุณชุวิตก็ก็แม่นมาครึ่งทางแล้วนะ
ไงพี่อุ๋ยมิ้วเลยบอกว่าเห็นไหมล่ะคุณชูวิทย์คงนึกในใจแบบนี้
เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยถือแฟ้มถือถือซองกระดาษสีน้ำตาลอยู่
คุณชูวิทย์บอกนี่คือหลักฐานสำคัญ
ถ้าคุณเศรษฐา มีชื่อชิงแคนดิเดตนายกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเปิดเผยหลักฐานสำคัญตรงนี้